สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
มาตามนัดนะคะสำหรับพายุโมลาเบที่ก่อนหน้านี้พัดถล่มชายฝั่งประเทศฟิลิปปินส์และประเทศเวียดนาม
ทำให้เกิดความเสียหายพังยับค่ะคุณผู้ชม
โดยแรงของพายุลูกนี้นะคะได้หอบนำฝนข้ามสองประเทศ
มาตกในประเทศไทยของเราค่ะทำให้ในระยะนี้นะคะ
ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกหนักค่ะมีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ต้องเฝ้าระวังกันด้วยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันเสาร์ค่ะ
โดยมีหลายพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ
หลายจังหวัดเลยทั้งจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงราย
พิศนุโลกลำปางสุโขทัยลำพูนตากน่านกำแพงเพชร
อุตรดิตถ์เพชรบุรีนะคะ แพร่พิจิตรนะคะ และพะเยา
ส่วนภาคกลางเนี่ยหลายจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะ
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ในขณะที่ภาคตะวันออกนะคะภาครับลมค่ะ
ตกทุกจังหวัดนะคะจะเน้นตกในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ
ส่วนภาคใต้หลายจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะ

เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะภาคกลางฝั่งตะวันตกนะคะ
และภาคใต้ต้องระวังคลื่นสูงค่ะคุณผู้ชม
ส่วนอีกซีกโลกหนึ่งประเทศสหรัฐอเมริกา
ต้องเผชิญกับพายุเฮอริเคนซีต้าค่ะ
ขณะนี้เคลื่อนตัวอยู่นอกชายฝั่งเม็กซิโก
และคาดว่าจะเคลื่อนถล่มสหรัฐอเมริกาในวันนี้ค่ะ
หลายฝ่ายกังวลค่ะว่าจะสร้างความเสียหายนะคะ
รุนแรงแบบนี้ซ้ำเติมจากที่ก่อนหน้านี้
สหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับพายุรอล่าค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ